เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกระเพรากุ้ง

คุณอาริยานำเสนอกะเพราแพงอีกแน่
เดี๋ยวลองดูก่อน ต้องบอกว่ากะเพราร้านนี้นะนะครับ
กุ้งตัวโตแบบสี่ถึงห้าตัว

คุณผู้ชมคิดว่าราคาเท่าไหร่

อะไรนะครับ ได้
ที่ที่ตักให้ผมใหม่กล่องนี้นะครับ

โอ้โห
คุณ สามกล่องหกสิบก็คือกล่องละยี่สิบบาท

ขายได้จริงเหรอราคานี้

นี่เป็นภาพเก่าหรือเปล่าเป็นคลิปเก่าหรือเปล่า
อันนี้เป็นคลิปปัจจุบันเลยค่ะคุณผู้ชมกุ้งตัว
เบิ่มแบบนี้เนี่ยนะคะชาวเน็ตเขาก็เลยถามไงขายได้ยังไงเนี่ยมีคนใช้
มาจากตลาดเหรียญทองตลาดเหรียญทองอยู่แถวไหนอยู่แถวแถว
คลองหกธัญบุรีปฐุมธานีนั่นเองค่ะราคาเนี่ยกล่องละยี่สิบบาทอะ
แล้วคุณคิดดูร้านนี้เขารับโครงการคนละครึ่งด้วย
เอาถ้าเกิดว่ารับคนละครึ่งเราจ่ายสิบบาทได้กินกะเพราที่กุ้งตัวโตมีไข่ดาวโปะแบบนี้
แล้วที่มันฮือฮาเพราะว่าแหมวัตถุดิบมันอัดแน่นมากค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นตามท้องตลาดคุณสืบสกุลคิดว่ากล่องขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ทั่วไปเนี่ย

เออมันก็สี่สิบห้าสิบต้องมีบ้างแหละ
แต่ว่าร้านนี้แค่ยี่สิบเท่านั้นเองค่ะ
คนแชร์แล้วก็บอกต่อเพียบเลย
ถามว่ากุ้งตัวใหญ่มีไข่ดาวโปะแล้วรสชาติอร่อยไหม
คือเขาบอกว่าเจ้าของโพสต์ก็บอกว่าเอาจริงนะ
คือกุ้งเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกุ้งเน่ามันไม่ได้เละไม่ได้นิ่ม
กุ้งกินได้ปกติเลยรสชาติก็โอเคกินได้
ราคานี้รวมไข่ดาวเบอร์เล็กให้แล้วด้วย
เวลาเขาขายเนี่ยเขาจะขายเฉพาะช่วงเย็นนะ
แหมขายดิบขายดี ไม่เหลือเลย สักวันนึงอะพี่ พี่ตัดให้ผมใหม่
นะครับมีคนเข้าไปถามคนโพสต์เยอะมากเลยนะฮะ
ทั้งเรื่องรสชาติทั้งเรื่องของพิกัดทั้งเรื่องของโอ้โห
ขายที่ไหนอยากตามไปซื้อจริงนะครับ
รสชาติเป็นยังไงเขาก็บอกว่ารสชาติก็ธรรมดา
ราคาของตลาดนัดอะไรอย่างนี้แต่ว่าให้เยอะนะครับ
แล้วก็เมนูอื่นเขาก็มีกระเพรามากมายเลยคุณ
แล้วก็ทางเพจชมรมคนรักกะเพราเนี่ยเขาเอาไปแชร์ต่อเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็แจ้งพิกัดอะไรไว้นะครับที่ตลาดนัดแห่งนี้นะ
ตลาดเหรียญทองย้ำกันนะคะอยู่แถวคลองหกธัญบุรีที่ปฐุมธานี
เผื่อใครอยู่ใกล้อยากจะแวะอุดหนุนกะเพรากุ้งตัวโตยี่สิบบาท
คนโพสต์ก็บอกว่าให้ไปก่อนสักหกโมงนะฮะ
อยู่แถวตรงประตูสองก็จะไปเจอกับร้านค้าร้านนี้เลยนะครับ
ไปนะ เพราะว่าราคาแบบนี้หมดเร็วนะคะ